เชียร์ฟุตซอลกันด้วยนะครับกับรายการชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งไทยเราก็หวังลึกว่าจะเป็นแชมป์สมัยแรกให้ได้
เกมที่สองมีแววที่จะต้องพักทางรณชัยจูวงศุกร์ซะแล้วครับ
รณชัยก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ
ก็อาจจะหมดสิทธิ์ในการใช้งานแข้งดาวรุ่งคนนี้ครับ
เจ็บข้อเท้าในเกมที่เอาชนะจอแดน ห้าหนึ่ง
แต่ก็มีชวัดแจ่มกระจ่างที่เล่นได้อยู่แล้วนะครับ
ในตำแหน่งตัวรับ การลงซ้อมก่อนลงเล่นเกมที่

ในวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นตามเวลาไทย
ทีมไทยก็จะลดเป็นคู่แรกคู่ที่สองนะครับ
โดยคู่แรกเนี่ยกีกิสถานจะพบกับจอแดนก่อนในเกมของกลุ่มนี้
เดียวกันครับก็มีรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันก็บอกนะครับว่า
อากาศก็จะลดลงเหลือประมาณสัก สองถึงสาม องศา

แต่ว่าการแข่งในอินดอร์เนี่ยเขาก็มีกฎเรื่องของอุณหภูมิในสนามอยู่แล้วนะครับ
ก็ไม่น่าส่งผลกระทบในเรื่องของสภาพอากาศที่อาจจะเย็นเกินไป